คดีที่แรงกระเพื่อมค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ก็หลังจากที่มีนักศึกษาฝึกงาน

มีการทุจริตเรื่องของเงินของคนไร้ที่พึ่ง

ถูกต้องล่าสุดตรวจสอบต่อที่สุราธานี

บางคนไม่ได้เงินบางคนได้เงินไม่ครบ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องต้องตามกันต่อเหมือนกัน

มีชื่อเสียงมีสีต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปทเขตแปดฮะ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านเกาะยวนหมู่หนึ่งตำบลท่ากระดานอำเภอคีรีรัฐนิคมที่สุมราชธานี

ในพื้นที่เอามาคุยกันสัก๒๐คน
ที่มีรายชื่อรับเงินช่วยเหลือตามระเบียบกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ว่าด้วยการสงเคราะห์ครอบครัวของผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่ง
จากการสอบถามพบว่าชาวบ้านที่มีรายชื่อ ยี่สิบ คน

ซึ่งได้นำไปร่วมกลุ่มกันประกอบอาชีพ
ซึ่งเป็นหนึ่งในรูปแบบที่สามารถเบิกจ่ายตามระเบียบได้

โครงการสร้างภูมิคุ้มกันแก่กลุ่มเสี่ยงและครอบครัว
เพื่อป้องกันการถูกล่อลวง

ก็สามารถดำเนินการตามระเบียบการจ่ายเงินที่สามารถจ่ายเป็นเงินสิ่งของ
เช่นเครื่องอุปโภคบริโภคเงินรักษาพยาบาลหรือการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย
แล้วก็การรวมกลุ่มกันเพื่อประกอบอาชีพ
มีหนึ่งในยี่สิบผู้มีรายชื่อคือนางสุนิสาสุปันตี
บอกว่าได้เงินมานำไปรวมกลุ่มกันสร้างรายได้เพิ่ม
ให้เงิน สามพัน บาทยังคงอยู่ตลอดไป
อีกหนึ่งคนนางวันทิพย์สอนเนียมอาสาสมัครพัฒนาสังคม
หมู่บ้านนี้บอกว่าเงินที่นำไปรวมกลุ่มกันเนี่ยนะฮ
ทำเป็นอาชีพผลิตเครื่องแกงและทำดอกไม้จันทร์
เกิดการจ้างงานให้กับผู้มีรายได้น้อยที่มีรายชื่อ
แล้วก็ปันผลหกเดือนต่อหนึ่งครั้ง
ส่วนความคืบหน้าในการสอบชาวบ้านที่มีรายชื่อ
เงินช่วยเหลือดังกล่าวจากยอดเงินเบิกจ่ายทั้งหมดเนี่ยสิบล้านห้าแสนบาทที่สุราษฎร์ธานีทั้งจังหวัดเนี่ยตอนนี้มีการสอบไปแล้วเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนแต่ว่าไปพบแล้วว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับเงินคุณผู้ชมมันมีทั้งกลุ่มที่ไม่ได้เป็นผู้มีรายได้น้อยและคนที่ไม่ได้รับเงินกลุ่มที่มีรายชื่อแต่ได้รับเงินไม่เต็มจำนวนก็มีกลุ่มที่มีรายช
แต่ไม่ได้เงินก็มีรวมไปถึงกลุ่มที่ได้เงินเต็มจำนวนก็มีมันแยกเป็นกลุ่มเหมือนกันนะ
อย่างต่อเนื่องทั้งจังหวัดสุราธานี
ก่อนจะสรุปข้อมูลส่งให้กับคณะกรรมการปปทดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อันนี้อยากจะขอเลยตรวจทุกจังหวัดไปเลยครับ